คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุค่ะเป็นรถทัวร์สองชั้นนะคะ
พาผู้โดยสารไปตลาดโรงเกลือ แต่ปรากฏว่าระหว่างทางมีรถบรรทุก ครับ
รถบรรทุกพ่วงอะค่ะเขาขับแซงแต่แซงไปไม่พ้น
ท้ายรถบรรทุกมันมาโดนกับหน้ารถทัวร์รถทัวร์ก็เลยเสียหลัก
มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสิบกว่าคนเลยนะคะ
แล้วก็บริษัทรับเหมาก่อสร้างข้างทางเนี่ยเป็นของหลานชายนายสนอเทียนทอง
เนี่ยค่ะ ใช่เนี่ยอุ้ยแล้วพุ่งไปแบบนี้เลยเหมือน ท้ายรถบรรทุกมันเฉียวข้างหน้า สาแก้วไงใช่ไหม โอ้โห

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสะแก้วและมูลนิธิร่วมกับตันยู
จุดวัฒนานครก็เร่งให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
อันนี้เป็นอุบัติเหตุรถทัวร์ไม่ประจำทาง
พุ่งข้ามเกาะกลางถนนเลยค่ะ
ไปชนกำแพงอาคารห้างหุ้นส่วนจำกัด
วัชรพงศ์การโยธาอยู่ติดกับถนนสุวรรณสอน
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บไปสิบเก้าคนนะคะ
ตำรวจสพวัฒนานคร จังหวัด สะแก้วลงพื้นที่ไป เลยเหรอครับ
รถทัวร์คันนี้เป็นรถทัวร์ไม่ประจำทาง

ตอนไปเนี่ยเอียงอยู่แบบนี้เลยค่ะ
คือหน้ารถทัวร์ไปชนติดกับกำแพงแล้วก็หลังคาก็
นี่ก็ติดอยู่กับบริษัทรับเหมาก่อสร้างตรงนี้นะคะ
คนขับรถทัวร์คือนายแดงเหขุนทศอายุสี่สิบห้าปี
เขาบอกว่าเขาพาลูกทัวร์ไปเที่ยวค่ะ
แล้วก็ไปซื้อของที่ตลาดโรงเกลือ
ส่วนหนึ่งก็เดินทางไปบ่อนกาซิโนฝั่งปลอยเป็ด
รวมคนขับด้วยแล้วเนี่ยนะคะรถทัวร์คันนี้มีอยู่สิบเก้าคน
มีรถบรรทุกเป็นรถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่เลย

มาโดนด้านหน้าซ้ายของรถทัวร์

พุ่งข้ามเกาะกลางถนนเลยค่ะเป็นถนนสี่เลนนะคะ
พุ่งข้ามไปอีกฝากนึงแล้วก็ชนกำแพงบริษัทนี้
ฝุ่นตลบหม้อน้ำแตกควันพวยพุ่งออกมา
ทำให้กระเป๋ารถทัวร์ที่มีหน้าที่เก็บค่าโดยสารนะคะ
เขาอาจจะยืนอยู่ในรถน่ะครับพุ่งไปด้านหน้าเลยนะ
กระแทกกับกระจกด้านซ้ายอะ
คนนี้อาการสาหัสส่วนคนอื่นบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ผู้โดยสารคนนึงชื่อว่านางพรศรีร่องแพร
เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยหลับ
แต่รู้สึกว่าเอ๊ะรถมันเอียงแล้วทุกคนมากอง

เด็กรถที่อยู่ด้านข้างประตู
เขารอดนะคะเพราะว่าเขาเข้ามานอน
ส่วนตัวเธอเนี่ยนอนหลับอยู่

มีแค่รอยขีดขวนที่จมูกเล็กน้อย
เธอบอกว่าเธอเองไปซื้อของที่ตลาดโรงเกลือ
ทุกวันศุกร์ไม่ได้ข้ามไปกาซิโน
ตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหควันเต็มรถไปหมด

หลับแล้วครับ แล้วก็ที่รู้สึกตัวมันเอียงแล้ว แล้วก็น้องก็
ครับ ทุกคนก็กองมาอยู่ตรงนี้หนูมาซื้อของหนูไม่ได้มาเล่นไพ่หรอก

นั่งอยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหน้าตอนนั่ง
โต๊ะที่สามจากข้างหน้า

ตื่นตื่นตอนวันหยุดแล้วใช่ไหมถึงรู้
คุณพี่พรศรีก็ต้องรีบบอกก่อนว่า

ต้องแยกแยะกันนะมันมีหลายคนใช่ไหม ใช่
ไปส่งนู่นอะปลอยเปรตอะใช่ไหม

ที่เธอรอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าเธอมีเหรียญไอ้ไข่วัดเจดี
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช อ๋อ

เชื่อว่าจะทำให้เธอปลอดภัยเหตุการณ์นี้เธอก็เลยปลอดภัย
แต่เชื่อว่าถ้าปลอดภัยแบบรถเอียงขนาดนี้ไม่เป็นอะไร

เขายืนเขาอะไรนู้นพุ่งไปอยู่ด้านหน้า
ตำรวจสพวัฒนานครบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ
หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
แล้วก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
ว่าเป็นลักษณะของความประมาทหรือเปล่านะคะ